ในช่วงหลังมีบริษัทใหญ่ของจีนที่มีผลประกอบการดี
ก็จะตอบแทนพนักงานด้วยการพาไปเที่ยวต่างประเทศพร้อมกันทีละมากๆ
อย่างเช่นเมื่อปีที่แล้วก็เป็นข่าวฮือฮาครับ
ส่งพนักงานไปเที่ยวฝรั่งเศสถึงกว่า หกพัน คน
มาปีนี้มีบริษัทขายตรงแห่งหนึ่ง
เลือกไทยเป็นจุดหมายสำหรับพนักงาน และสมาชิกกว่า หมื่นสี่พัน คนครับ
โดยเลือกเอาพัทยาและที่ท่องเที่ยวอื่นในภาคตะวันออก
คาดว่าภายในเวลาเพียง สิบห้า วัน
จะมีเงินสะพัดสูงถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ

ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนพร้อมๆกันถึง หนึ่งพัน คน

ทั้งสวนคึกคักไปด้วยเหล่านักท่องเที่ยว
ที่มาชิมทุเรียนราชาแห่งผลไม้
งานนี้เจ้าของสวนถึงขั้นต้องเตรียมสต็อกผลไม้ สิบ ชนิดมากถึง ห้า ตันต่อวัน
โดยเฉพาะทุเรียนต้องเตรียมไว้ถึง สองพัน ตันต่อวัน
เพราะเป็นผลไม้ที่ชาวจีนโปรดปรานมากที่สุด

ตอนตอนนี้นะทุเรียนก็คนเข้ามาพันคนก็คือ

ถ้ามาพันคนก็ใช้ทุเรียนก็อย่างน้อยพันห้าร้อยโล

หมดเนี่ยคงจะตกไปประมาณเกือบเกือบร้อยตันนะครับ

บริษัทขายตรงยักษ์ใหญ่ของจีน
ที่ให้รางวัลพนักงานด้วยการพามาท่องเที่ยวประเทศไทย
และจัดงานสัมมนาถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คน
ที่กรุงเทพมหานครและพัทยา
ระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
ประเมินว่าจะมีเงินสะพัดจากนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้
มากถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท

แถมยังเลือกพักเฉพาะโรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาว
ค่ำคืนนี้นะคะในส่วนของกรุ๊ปนักท่องเที่ยวชาวจีน
ก็มีการจัดงานสัมมนา
แล้วก็งานเลี้ยงค่ะ ซึ่งทางรัฐบาลไทยก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ
โดยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
เดินทางมาต้อนรับกับนักท่องเที่ยว
ในส่วนของกรุ๊ปทัวร์กลุ่มนี้ค่ะ
การจัดประชุมและนิทรรศการหรือธุรกิจไมซ์ในปี สองพัน
จะขยายตัวประมาณร้อยละ ห้าถึงสิบ เมื่อเทียบกับปีก่อน
หรือการประชุมองค์กรและการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัล
สร้างรายได้ให้ประเทศถึงเกือบร้อยละห้าสิบ

คิดเป็นมูลค่าประมาณ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
จากนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่เดินทางมายังประเทศไทย
จำนวน หนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คน ในปี สองพัน
ด้วยการสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ผู้ประกอบการ

สำหรับกลุ่มที่เข้ามาร่วมงานมากกว่า สองพัน คนขึ้นไป
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน